คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวเมาส์ที่ทำเอาขาเมาส์ขาเผือกเนี่ย
หน้าชากันเลยนะจ๊ะ สืบเนื่องมาจากกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือที่ว่าสามีภรรยาเตียงหักรักร้าว
หลายคนคาดเดากันไปต่างนานาเอ๊ะคู่นู้นหรือเปล่าคู่นี้หรือเปล่า
คือเขาลือกันไปเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยลงรูปคู่ในไอจีกันเลย
แต่อย่าลืมนะก่อนหน้านี้เขาติดโควิดเขาก็ต้องแยกกันอยู่จะไปเอาเวลาไหนไปถ่ายรูปกัน
ซึ่งพอกระแสข่าวเมาส์นี้ออกไป
หนุ่มเพชรจ้าก็ไม่ได้ปล่อยให้หลายคนต้องเมาส์แล้วก็มโนอยู่นานนะคะ

สยบข่าวกระแสลือรักร้าวด้วยคลิปคลิปนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
พร้อมกับแคปชั่นว่าหมูลงน้ำ

เป็นคลิปที่ลูกชายสุดน่ารักน้องไทก้าเนี่ยกำลังเรียนว่ายน้ำ
โดยมีศรีภรรยาคุณนิวเคลียร์เนี่ยยืนเชียร์ให้กำลังใจอยู่ข้างสระว่ายน้ำ
และคนถ่ายคลิปนี้ก็น่าจะเป็นฝีมือของคุณพ่อคุณเพชจ้านั่นแหละ

ก็ยังลงคลิปที่เจ้าตัวออกกำลังกายอยู่ในบ้านและกำลังมองออกมาดูภรรยากับลูกชายที่สระว่ายน้ำอีกด้วย
เป็นอันว่าจบข่าวเมาส์ข่าวลือนะคะคือเอาจริงนะ
ดิฉันดูบ้านนี้บ่อยเพราะว่าตามดูน้องไทก้าบ่อยคือเห็นตลอดเลยนะว่าคลิปที่เป็นคลิปของน้องไทก้าเนี่ย
ถ้าคุณพ่อไปลงส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่นิวเคลียร์ถ่ายหรือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุณแม่เอาไปลงก็จะเป็นคุณพ่อถ่ายคือเขาสลับกันถ่าย
ลงคลิปลูกไปอาจจะไม่ได้ลงรูปคู่ ใช่
อนะคะก็ลงรูปเป็นการสยบข่าวไปซะเลยเนาะ